เกอรี่เบอรี่ปะทะสองพันสองราตรี

จะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง

เด้งเด้งเด้งเด้งต้องให้มันเข้าท่า
สั่นไหวเราใจอยู่ข้างเธอ

จะรวมตัวกันในคอนเสิร์ตระเบิดความสนุก
แต่ก่อนขึ้นเวทีก็ต้องมีถ่ายรูปหมู่
คนสวยเขารวมตัวกัน
ใคร ใคร ใครแย่งซีนไม่มี

ซีนใครซีนมันไม่ทับกันแน่นอน
ไหนคะความสามัคคี
มีแต่ความวุ่นวายดีจัง
เมื่อกี้ขอถอนคำพูดนะคะ

เรื่องความสวยมันยอมกันได้ที่ไหนอะคะ
มันจะมีอยู่คนหนึ่งใคร

ฉันหมายถึงว่ากิฟซ่า

แม่ที่ดีนะตื่นตัวตลอดเวลา